ใช่ หันหลังอีกนิดก็ได้ เออ ไม่ คุยกับคุยกับไฟ
เช็คครับ one two hey hey hey hey hey.

หนึ่ง สอง สาม เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า

ดเงยหน้าสักนิด

ไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นอาชีพจริงๆ

มันชอบมีไอเดียตอนที่เราคิดไม่ถึง
คือมันจะมาตอนที่เรามึนงงและง่วงอะ

หรือว่าตอนที่เราไม่ได้ใส่ใจมันอะ

มันก็เหมือนเล่นเกมตลอดเวลา

ต้องแบบไปค่ายเพลงส่งวิทยุ
นี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับก็

เพราะว่า cost ทำผลิตมันก็ต่ำลง
สมัยก่อนเราก็ต้องแบบ โหเอางบไปเช่าห้องอัดอะไรอย่างเงี้ยครับ

แบบสบายง่าย อิจฉาเด็กสมัยนี้ไหมคะพี่ ง่ายครับ ไม่ครับรู้สึกสมัยเราดีกว่า มันมันมันมีความพยายามกว่าใช่ไหม เปล่า
ผมชอบเฉยๆนะ โอ้ยผมไปว่าผมชอบเฉ
ยๆไม่มีอะไรฮะ มันคงเป็นความ

ผมเกรงใจเมียเหมือนกันนะเมียผมทำอะไร หลายอย่างกลัว

แต่ว่าเมียผมเก่งอะผมว่าเมียผมเก่งกว่าผมเยอะอะ
คือเขาเป็นช้างเท้าหน้าอะไรเงี้ยครับก็เลย
ก็เลยเรียกเรียกว่าเกรงใจมาก
ครับเพราะว่า รู้สึกว่า แค่ที่เราเป็นอยู่อะ

ว่าเขาดูแลเราเยอะมากเลยอะผมก็สบายมากเลย
เขาก็แบบจัดการเรื่องงานเรื่องที่บ้านเรื่องเงินเรื่องอะไรหมดเลย
แล้วก็ เล่นอย่างเดียวเลย
ก็คือแฟนพี่แอมก็คือเก่งทุกอย่างทั้งในบ้านและ เก่งทุกอย่

บังเอิญได้เมียที่สุดยอดมากก็เลย
ผมว่าเชิดชูเมียไว้อะ ก็คือนับถือเขามากๆเลย
แล้วก็พยายามพาเขาไป relax หรือว่าใช้ชีวิตของเขาด้วยอะไรเงี้ย

เกาหลีก็พาไป เออเราก็พาไป

ถ้าเป็นเรื่องความรักนะไม่อยากแก้เลยเพราะว่า

คบกันใหม่ๆก็ทะเลาะกันหนักมากเลย

ชีวิตก็เปลี่ยนไปมีคนจำได้

ที่มันเด็กทั้งคู่เลยแล้วก็อะไรเงี้ย

อาจจะเลิกกันไปแล้วด้วยด้วยเหตุผลง่ายๆอะไรเงี้ย

ก็คือว่าเราต้องเคยล้มอยู่แล้วอะ

แล้วผมดันผ่านในช่วงที่เขาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ผมว่าความลำบากหรือว่าความ ปัญหานี่แหละ
ที่ทำให้เราเหนียวกันมากขึ้นอะไรครับ

ถ้าเป็นแฟนเพลงคงจะสัมผัสได้ว่าว่าคือช่วงไหน
ผมไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าไม่เป็น
ผมไปหาหมอ แล้วหมอบอกว่า

ผมกินแล้วผมก็หัวเราะทั้งวันเลย อ๋อ

แต่ก็ใช้เวลานะของผมก็ สองสาม ปีกว่าจะ

กอไก่สระอิ จอจาน
กอไก่สระอาเราเรียกกิจการ
กับวิ่ง ว่าช่วยเลยอะ แล้วมันก็หลุดเลยอะ
แล้วก็ทำงาน ตอนนั้นผมแบบ
อยู่ผมก็ทำอัลบั้มภาษาอังกฤษขึ้นมาเฉยเลย
โดยที่แบบอะไรวะ ไม่มี อะไรรองรับเลยอะ
แต่แบบอยากทำอะไรที่เราแบบไม่เคยทำ
หรือว่าไม่คาดคิดว่าจะทำไม่มีใครคาดหวังอะไรเงี้ย
ก็ช่วงระหว่างทำก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลย

จริงๆเงื่อนไขชีวิตคนก็ไม่เท่ากันเนาะ
คือเราจะบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้เล็กนิดเดียวเอง

อาจจะเป็นสารเคมีหรือว่าเหตุการณ์ที่เขาเจอ
หรือว่าความเครียดสะสมมาทั้งชีวิตอะไรเงี้ย ผมก็เล่ายาก
แต่ว่าสิ่งที่ผมอ่านมาแล้วก็ช่วยผมได้มากที่สุดก็คือว่า

เชื่อไว้ก่อนว่าแบบเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิต

ผมว่าคนที่มันเป็นหนักเรื่อยๆ แล้วก็

ผมเคยถามเพื่อนว่าแบบเฮียกูจะมีความสุขได้อีกปะวะ

ผมว่าสำคัญก็คือเราต้องเชื่อปลายทางว่ามันมีอยู่จริง
อย่าไปโกรธมันอะที่มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็น stage ชีวิตที่เราจะต้องผ่านไปครับ
แต่มันจะต้องมีวันที่ดีแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่ตายไปก่อนต้องอยู่ให้ได้ บอกให้ฉันได้รับรู้ด้วยการสวมกอดว่าสิ่งที่ฉันนั้นค้นหาที่ชีวิต